เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เป็นแม่ปล่อยลูกสาววัยสิบสองเฝ้าร้านขายปุ๋ยขายดินเพียงลำพัง
เพราะอะไรพ่อแม่ต้องขับรถไปส่งปุ๋ยส่งดินต่างอำเภอ
ทีนี้พอกลับมาเจอลูกสาวอยู่ในอาการหวาดภาวะตกใจ
แล้วบอกแม่ว่าเธอถูกข่มขืน
คนร้ายลากเธอไปที่ป่าหลังร้านนะครับ
คือเหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นที่ร้านต้นไม้แห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรี
แล้วก็ป่าหลังร้านต้นไม้ร้านขายปุ๋ยคือจุดนี้แหละครับ
ตำรวจประจำจุดบริการประชาชนตำบลหนองบัวได้รับแจ้งนะครับ
ว่ามีเด็กหญิงอายุสิบสองถูกคมคืนกระทำชำราวในป่าหลังร้าน
ขายต้นไม้ริมถนนก็ระดมกำลังชุดสืบสวน
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่พิทักการกว่า สามสิบ คน
ลงพื้นที่ปิดล้อมเอาไว้แต่จากการตรวจค้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ไม่พบคนร้ายนะครับ
สอบสวนแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายให้การ
ว่าเพิ่งเปิดร้านจำหน่ายดินแล้วก็จำหน่ายปุ๋ยตรงนี้

ลูกชายได้ให้ลูกสาวนั่งเฝ้าร้าน
เพราะว่าต้องขับรถไปส่งปุ๋ยต่างอำเภอ
กระทั่งกลับมาพบน้องสาวซ่อนตัวอยู่ในห้อง

และบริเวณใบหน้าและลำตัวมีร่องรอยเขียวช้ำจากการถูกทำร้าย
แล้วก็ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าขณะที่กำลังเฝ้าร้านอยู่
มีผู้ชายคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อที่ศีรษะมีผ้าโพกคลุมเอาไว้
เดินมาจากหลังร้านก่อนจะตบเธอเข้าที่ใบหน้าหนึ่งครั้ง
แล้วก็อุ้มเธอไปข่มขืนกระทำชำราวในป่า
ห่างจากร้านประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
และในขณะที่ลงมือก่อเหตุคนร้ายได้ใช้โทรศัพท์มือถือ

ก่อนหลบหนีนะยังหันมาทำมือแสดงสัญลักษณ์โอเคกับเด็กหญิงด้วยคุณ ค่ะ
จากคำบอกเล่าของเด็กหญิงระบุนะครับว่าคนร้ายเป็นชายผิวสีดำแดง
สูงน่าจะประมาณสัก๑๗๐เซนติเมตร
มีรอยสักขนาดใหญ่บริเวณต้นแขนขวานะครับ
ผู้เป็นแม่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนงานโรงงานมันสำปะหลัง

แล้วก็น่าจะเดินมาดูลาดลาวก่อนที่จะลงมือก่อเหตุนะครับ
เนื่องจากเลือกจังหวะที่ลูกสาวอยู่ที่ร้านคนเดียวครับ
เบื้องต้นตำรวจสพกาญจนบุรีได้คุมตัวแรงงานที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ

แต่ยังไม่มีคนงานรายไหนเข้าข่ายต้องสงสัย
แล้วก็ยังไม่มีการเจอว่ามีใคร ศักดิ์ตามที่ผู้เสียหายระบุ
เพราะว่าเด็กบอกโอ้โหมีรอยสักใหญ่เลยนะ

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ส่งเด็กหญิงไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะฮะ
เพื่อหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เนื่องจากผู้เสียหายให้การนะครับว่าได้ต่อสู้ขัดขืน
แล้วก็ขวนคนร้ายจนมีบาดแผลที่บริเวณแขน
โดยตำรวจจะเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวผลการตรวจร่างกายของเด็กหญิงออกมา
ก็คงจะเป็นกุญแจช่วยไขปริศนาในหลายเรื่องนะคะ